คุณผู้ชมคะเราตามความคืบหน้าให้ต่อค่ะ

แล้วคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะมาก
ฟังแล้วมันหดหูใจจริง
ว่าเหตุการณ์อย่างนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บุรีรำนะคะ

ถูกเด็กผู้ชายปหนึ่งปสามปห้า สามคน
พยายามที่จะล่วงละเมิดทางเพศ
ทางคุณยายของเด็กผู้หญิงเนี่ยบังเอิญไปเจอ

ครอบครัวของเด็กผู้ชายทั้งสามคน
ก็บอกว่าเดี๋ยวจะจ่ายเงินช่วยเหลือให้หมื่นนึง

สุดท้ายคุณยายบอกเอาเงินไปคืนแล้ว

คุณแม่ของเด็กผู้หญิงชั้นป๑บอกว่าไม่ยอม

ทีนี้เนี่ยทางด้านของเจ้าหน้าที่
ที่เขาดูแลด้านเด็กที่อยู่ในพื้นที่

เด็กผู้ชายทั้งสามคนบอกว่า
ไม่ได้ตั้งใจที่จะไปล่วงละเมิด
คือเด็กเขายังไม่รู้ถึงคำว่าล่วงละเมิดมันเป็นยังไงเรื่องของเพศเนี่ย
ใช่เขาแค่หยอกล้อเล่นกันเพราะว่า

แล้วเด็กเขาจำได้เขาก็อยากจะลอกเลียนแบบลองทำดู
เล่นกันคือมีลักษณะการก่อเหตุแต่ไม่ใช่เพื่อจะข่มขืนเหมือนที่ว่าผู้ใหญ่ไปก่อคดีฆ่าข่มขืนกัน เหมือนเอามาเล่นกันนะ เธอเป็นคนนี้เธอเป็นคนนี้เธอเป็นคนนี้ ใช่
แบบพฤติกรรมเรียนแบบที่เคยเห็นมาอย่างเงี้เดี๋ยวนายจ้างคนนี้คนนี้นะแล้วคนนี้จับแขน
แล้วคนนี้ก็เดี๋ยวจับกดน้ำนะแบบนี้
ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าคือมันเป็นลักษณะแบบนี้
ไม่ใช่ว่าโอ้โหมามาแล้วเราจะไปข่มขืนเด็กผู้หญิงป๑คนนี้

ทีนี้ในกลุ่มเด็กผู้ชายสามคนตามรายงานข่าวก็บอกว่า
มีเด็กผู้ชายชั้นปสามคือไปจ้างเด็กปหนึ่งในกลุ่มนี้สามสิบห้าบาท
ให้ทำลองทำดูแล้วเด็กปห้าผู้ชายยืนดู

เด็กผู้ชายที่ถูกอ้างว่าถูกกระทำเป็นคนกระทำผู้หญิงอะนะ
เขาก็เริ่มแบบไม่กล้าออกจากบ้านเริ่มเครียดเหมือนกัน
ทางครอบครัวเขาบอกแบบนี้ค่ะคือพอมันเป็นข่าวใหญ่โตแบบนี้ตัวเด็กผู้ชายเองเขาก็เครียด
ทีนี้นะคะเราก็ต้องมีการตรวจสอบเพิ่มเติม
ว่าจริงแล้วพฤติการของเด็กเหล่านี้มันเป็นอะไรยังไงกันบ้าง
คือแน่นอนเด็กเขายังไม่รู้เรื่องของเพศศึกษา
เราก็ไปถามผู้ที่เชี่ยวชาญเรื่องของเด็กแล้ว
เขาไม่ได้รู้เรื่องแบบนี้เขาแค่มีพฤติกรรมลอกเลียนแบบเฉย
แล้วอีกมุมหนึ่งก็คือเด็กผู้หญิงชั้นป๑ที่เป็นผู้เสียหาย

เราไปหาเขาถึงบ้านตั้งแต่เมื่อวาน
คือความเป็นอยู่ก็น่าสงสารน่าเป็นห่วงมาก
บ้านเขาไม่มีไม่ได้ปูพื้นปูอะไรก็คืออยู่บนดินปกติอย่างนี้เลยค่ะ
ก็ปูเสือนอนกลางมุ้งในหม้อหุงข้าวในถังข้าวสารก็มีข้าวติดก้นถังอยู่นิดหน่อย
แต่พอเป็นข่าวไปแล้วเนี่ยหลายภาคส่วนเขาก็ช่วยเหลือนะ
พอวันนี้เราไปอีกทีนึงข้าวสารเต็มถังแล้วเห็นไหม
มีแล้วมีอาหารมีของกินมีอะไรเพิ่มมากขึ้นแล้ว
คุณกิติศักดิ์วีรชัยเจริญสุขตินะคะนักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ
ที่บุรีรำก็มีชมรมแม่หญิงบุรีรำอะค่ะ
คนเขาก็ไปช่วยดูแลบ้านหลังนี้เด็กหญิงผู้เสียหายชั้นป๑เนี่ยเขาอยู่กับคุณยาย
ในบ้านก็เปลี่ยนไปนะคะหลังจากที่นักข่าวของเราไปในวันแรกโอ้โหของกงของกินอะไรก็แทบจะไม่มี
วันนี้เนี่ยมีมากขึ้นแล้วข้าวสารเต็มถังเลยค่ะมีไข่ไก่มีปลากระป๋องมีขนมนมเนย
มีวัตถุดิบในการทำอาหารเนี่ยเยอะขึ้นเพราะคนก็ไปช่วยเหลือมากขึ้นนะคะ
ทีนี้เนี่ยคุณยายบอกว่าเมื่อวานไปเยี่ยมหลานสาวที่เป็นผู้เสียหายนะคะ
ที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดบุรีรำหลานสาวก็ดีขึ้นนะคะร่าเริงขึ้น
พูดคุยได้มากขึ้นเล่นได้มากขึ้นแต่ยังภาวะบ้างบางครั้ง
ส่วนที่ทางย่าของหลานแล้วก็ทางพ่อของน้องผู้หญิงอะค่ะ
อยากจะเอาตัวน้องเนี่ยไปดูแลที่กรุงเทพคุณยายก็บอกว่ารักหลานนะ
ก็ยินดีนะถ้าจะเอาไปดูแลที่กรุงเทพนะคะ
เพราะว่าก็ยังมีหลานอีกตั้งสี่คนที่คุณยายต้องดูแล
สภาพจิตใจก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่คุณยายบอกว่าตั้งแต่มีข่าวเนี่ย
คุณยายถูกต่อว่า ถูกคนในพื้นที่ต่อว่าว่าทำไมให้ข่าวแบบนี้
ทำให้หมู่บ้านเสื่อมเสียทำไมไม่ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านก่อนเนี่ยค่ะ
คุณยายก็เลยบอกว่าก็ขอโทษยอมรับว่าทำให้หมู่บ้านเสื่อมเสียชื่อเสียง
แต่ก็ได้รับกำลังใจจากผู้ใหญ่บ้าน
พอปัญหามันเกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวมันก็ต้องจบลงได้
คุณยายก็มองแบบนี้นะคะฟังเสียงคุณยายของเด็กหญิงผู้เสียหายค่ะ
เขาก็ว่างั้น ทำให้หมู่บ้านเสื่อมเสียไง ดังถึงที่ไหนก็อายถึงนั้นไง ไม่รู้ก็ไม่รู้เหมือนกันฉันก็ไม่เคยได้มีข่าวมาแบบนี้ แต่ก็ได้ยินเขาพูดมาก็เสียใจเหมือนกันเนี่ย ทำไมล่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันเขาก็ว่าอืมเพราะว่าเราว่าไปบอกว่าเออก็ทำไงได้เนอะ
ยังไงมันก็ปีนไม่ได้หรอกข้าวมันออกไปหมดแล้ว
แล้วเขาก็ว่าอย่างนี้ เราก็เฉยแล้วก็เดินออกมา ไม่อยากจะคุยไม่อยากจะพูด

จิตใจเราตอนนี้ ไม่สบายใจค่ะ จ้ะ จ้ะ ไม่สบายใจ เรื่องเรื่องนี้เหรอ ทางผู้ใหญ่เขามาคุยอะไรกับเราบ้างหลังจากเกิดอะไร
เรื่องพ่อใหญ่ไม่มีปัญหาอะไรหรอกค่ะจ้ะนั่นก็เขาดีอยู่
เขาก็มีแต่บอกว่าให้ทำใจสบายไม่ต้องไปคิดอะไรมากมาย
ถ้าเรื่องมันเกิดแล้วมันก็คือเกิด เกิดได้มันก็จบได้
เลี้ยงดูหลานสี่ห้าคน เด็กผู้หญิงผู้เสียหายเนี่ย
คุณแม่กับคุณพ่อเลิกกัน คุณพ่อ กับย่าเนี่ยอยู่ที่กรุงเทพ
แม่ก็ไปทำงานอยู่ลบบุรีก็เลยต้องอยู่กับยาย
เอาลูกไป ดูที่กรุงเทพแล้วเอาไปอยู่กับย่าดีกว่า รับไปดูแล อืม

ทีนี้เนี่ยนอกจากคุณตินักข่าวของเรา
ไปที่บ้านของเด็กผู้หญิงผู้เสียหายนะคะ
ก็ไปบ้านของหนึ่งในเด็กผู้ชายที่ร่วมกันก่อเหตุนี้
คืออย่างที่บอกค่ะว่าตามรายงานข่าวก็บอกว่า
เป็นเด็กผู้ชายสามคนป๑ป๓ป๕
เด็กผู้ชายป๓เป็นคนจ้างสามสิบห้าบาท
ให้เพื่อนในกลุ่มเนี่ยก่อเหตุนี้
แล้วก็กดหัวเด็กผู้หญิงให้จมน้ำเพื่อฆ่าปิดปาก

ทีนี้เนี่ยไปที่บ้านของเด็กผู้ชายชั้นปสามนะคะ

แม่ของเด็กบอกว่าได้คุยกับลูกชายแล้ว
ลูกชายเล่าให้ฟังว่าไม่ได้เป็นการก่อเหตุแบบล่วงละเมิดทางเพศนะคะ
ไม่ได้ทำตามที่ข่าวนำเสนอไปว่าเป็นคนจ้าง
คือในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยลูกชายเล่าให้ฟังว่า

เป็นคนบอกให้เด็กผู้ชายชั้นป๓ซึ่งเป็นลูกของคุณแม่นะ

แล้วเด็กก็เลยเล่นกันตามภาษาเด็ก
ส่วนที่มีการบอกว่าจ้าง สามสิบห้า บาทให้กดหัว
ให้เด็กผู้หญิงจมน้ำเพื่อฆ่าปิดปาก
ตัวคุณแม่ก็ยืนยันว่าไม่จริง
เด็กเขายืนยันว่าเขาเล่นกันตามภาษาเด็ก
แต่พอมีข่าวออกมาแบบนี้ค่ะ
แม่บอกว่าลูกเนี่ยโอ้โหเปลี่ยนไปเลย
ตอนนี้ซึม ไม่กล้าออกจากบ้าน
ไม่กล้าไปเล่นนอกบ้าน
ส่วนสาเหตุที่ลูกชายทำไป
แม่บอกว่าก็ไม่รู้จริงว่าเพราะอะไร
ที่ผ่านมาก็เลี้ยงดูอบรมสั่งสอนลูกเป็นอย่างดี

ลูกชายของตัวเองผิดจริงค่ะ
เขาไม่ได้ว่าจ้างให้ฆ่าให้ทิ้งอะไรอย่างนี้

แล้วถามว่าได้ไปอะไรกับเขาไหมเขาว่าไม่
แล้วทำไมเขาว่าเองไปเล่นน้ำแล้วก็เล่นอยู่ในนั้น

อายุขนาดนี้ถึงรู้จักแบบนี้แล้ว

ในที่คุณพี่เป็นคุณแม่ก็มีลูกแล้ว

สภาวะหรือเปล่าภาวะแวดล้อมหรือเปล่าไม่รู้
แล้วอย่างนี้เราก็รู้แล้วว่าสภาวะแวดล้อมเนี่ย
เราจะมีการป้องปรามป้องกันยังไง
กับลูกเราเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
งดเล่นโทรศัพท์มั้งหรือเปล่า
เล่นบ่อยหรือเปล่าเปิดโทรศัพท์บ่อยเล่นดูบ่อยนะ
ติดโทรศัพท์ค่ะ แต่โทรศัพท์ก็เล่นเป็นเวลานะ
จะบอกเขาให้เลื่อนเป็นเวลาติด ไวไฟไงค่ะ
จะเปิดปิดเล่นตามเวลาของมันเนี่ย
ตอนนี้สภาพจิตใจลูกของเราเป็นยังไงครับผม
ก็มันเงียบนั่นแหละค่ะเฉยไม่ค่อยร่าเริงเหมือนก่อน
แล้วเพื่อนก็ไม่ค่อยมีผู้มีอิทธิพลนี่มันไม่ใช่เลย
ย ปู่เขาน่ะปู่เขาน่ะปู่เขา เป็นแค่สอทอธรรมดา
ครอบครัวที่อีกสามนะครับรวมทั้งหมดสามใช่ไหมครอบครัว

ลักษณะแบบอันนั้นคือเรื่องมันจบ

คือว่าตอนแรกเขาโทรศัพท์คุยกันกับ

ก็เลยให้แกไปสองพันให้เป็นค่ารถค่าน้ำมัน
แต่ข่าวออกมานั้นไม่ใช่ไปคนละอย่างกันเลย
เนี่ยเราได้มีการไปพูดคุยกับทางคุณยายของน้องผู้หญิงหรือยังครับ

เราทำไมถึงยังไม่ไปพูดคุย ตอนนั้นก็คุยกันแล้วไงคะ
คุยกันที่บ้านผู้ใหญ่ไปรอบหนึ่งแล้ว

ก็แค่บอกว่าให้เรียกเด็กมาตักเตือนมาสั่งสอน

ผู้ช่วยกับผู้ใหญ่บ้าน

นี่ค่ะแม่ของเด็กผู้ชายก็ตอบนักข่าวของเรา
นักข่าวเราถามไงว่าแม่คิดว่า
ที่ลูกทำเนี่ยสาเหตุเป็นเพราะอะไร
แม่ก็เลยบอกว่าสงสัยติดโทรศัพท์มือถือ

มีไวไฟมีอะไรก็เปิดดูมือถือตลอดอย่างนี้

แล้วก็กลายเป็นพฤติกรรมเรียนแบบ

ทีนี้เรื่องของคดีความเนี่ยค่ะ
เพราะว่าแม่ของเด็กหญิงผู้เสียหายเนี่ย

ผู้กำกับการสพกระสังเขาบอกว่า
จากการสอบปากคำทั้งหมดเนี่ยนะคะ

แต่ไม่พบว่าเป็นการล่วงละเมิดทางเพศนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องรอผลตรวจร่างกาย
จากทางคุณหมอที่โรงพยาบาลกระสังก่อน
เข้าข่ายล่วงละเมิดยังไงหรือไม่

ยังไม่มีการแจ้งข้อหากับเด็กคนไหนนะคะ
ทีนี้ก็ทั้งหมดยังเป็นเด็กอะค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่ด้านเด็กเขาก็บอกเลยว่า

แล้วก็ในชั้นศาลท่านก็จะมี
บทพิจารณาคดีเกี่ยวกับเด็กอยู่นะฮะ

ยังไงก็เข้าสู่กระบวนการของการ
ฟื้นฟูเยียวยาจิตใจอีกทางหนึ่งด้วยนะครับ